จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ

ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ

ใช่เพราะเทปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้แนะนำตัวไปแล้ว

หรอก ยาดม เออถ้าพิธีกรดมยาดมได้เราทำอะไรก็ได้ เออ
ก็ลาทุกคนไปก่อน อะ เดี๋ยว

คุณทำใจกับสองคนนี้เถอะ อ่าโอเคก็

อ๋อทำการบ้านเตรียมมา ทุกคน

แต่ว่าผมมีเสื้อไม่กี่ตัวไงบ้านจน
ก็ใส่ซ้ำ อ่ามาเว มันดึง

อันนี้รายการอะไรเนี่ย เออ
วงเวียนชีวิตป่ะเนี่ย คืออยากจะอยาก
อยากจะบอกนี่เขาใส่เสื้อใส่เสื้อมาตรงธีม

อะขึ้นปลอมตัวใหญ่ๆเหมือนเดิมครับผม
บังเอิญบังเอิญเหมือนรู้อะ

โอ้ โอ้ตาย

แล้วคุณใส่เสื้ออะไรของคุณมาเนี่ย

ก็พูดง่ายก็เห็นมันคำว่าฟุตบอลเหมือนกันไงก็

พ้องเสียงก็เอาได้หมด เพราะว่ามีคนที่ใส่เสื้อมาตรงอยู่แล้วไง อ่า

เนี่ย เออ ใส่มาตรงเฉยเลยเว้ยขอบคุณครับผม เนี่ย เนี่ยเนี่ย

ตรงตรงหมดทุกเรื่องแหละ

ก่อนนี้ผมชงให้คุณขายของนะคุณไม่ขายซะหน่อยเหรอ

เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาทำนายไทยทัก

ไปแล้วเว้ยเพราะบอลสงสัยเอาไม่อยู่แล้วว่า คือแบบมัน

คุณ เราต้องมีการแบบ

พัฒนา เปลี่ยนแปลงบ้าง หนีบ้าง

ขยายความเกลียดชังให้มากขึ้น

อี พี ถัดไปนะ อี พี ถัดไปนะ อี พี ถัดไป

หมายถึงแฉได้ใช่ไหม ได้ไหม
ใครแฉใครไม่มีไม่มี อ่าสำหรับวันนี้นะครับ
ตี้นั่นเอง อันนี้เตะกันวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ครับผมก็คู่เขาเรียกว่าเป็นศึกใหญ่ในวันอาทิตย์นั้น

ก็สเปอร์กับแมนซิตี้เนี่ยก่อนหน้านี้เจอกันมาแล้ว อืม
ซึ่งเร็วๆนี้ก็คือแมนซิตี้ชนะสเปอร์ซะงั้น
ก็มาพลิกเกมกันอะ สี่สอง

ยิงแบบไม่ได้นับสกอร์ว่าโดนนำอะ

เด็กมันได้ใจ
โอเคเรามาพูดถึงคู่นี้กันดีกว่า
สเปอร์กับแมนซิตี้ทั้งสองท่านมีทัศนะ
และฟอร์มการเล่นที่ทั้งสองท่านเนี่ย

ไอ้ว่าชนะไปเรื่อย ต้องใส่เต็ม

แต่เพียงแค่ว่าก็ไปขันเกมรับหน่อย

เดี๋ยวให้คนนี้คนนี้หายคนนี้เจ็บอะไรอย่างนี้
ก็เป็นฤดูการที่มันค่อนข้างแย่

มันไปหมดเลยไงอะไรอย่างเงี้ย

แต่คิดว่ายังอยู่ในเส้นทางและเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว

ในช่วงหลังจากเปิดปีใหม่มาเนี่ยนะ

ปี เพราะว่า โทษต่อเนื่องมาจากยูเวนตุสที่เขาไปตกแต่งบัญชี ใช่ สองปีเลยเหรอ อ่า

แล้วมันส่งผลถึงสเปอร์ตรงที่ปาราดิชี่มันมาทำงานกับสเปอร์

ว่าบอร์ดบริหารไม่ซื้อไม่สนใจไม่มองในทิศทางเดียวกันด้วยนั่น
สัญญาหนึ่งฤดูกาลแบบ auto automatic จะไม่ใช้

เขาเป็นอย่างนี้คืออันนี้สเปอร์รู้แต่แรกแล้วว่าเขาเป็นคนแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็เหมือนระเบิดเวลาลูกนึงอะ
เห็นว่าพอมีปาราติชีมันก็ช่วยให้เบาไปได้
แต่พอไม่มีตรงเนี้ยสเปอร์เนี่ยมันเราจะเห็นบอลมาเล่นเลยเห็นไหม ว่ามี
ปัญหาจริง มีปัญหาจริงในทุกแดนด้วยซ้ำไป อืม
ยันฮุโกโยริสแล้ว ใช่ มีปัญหาหมด และอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกสงสัยคืออยู่ดีซอนอะ อืม
นั่นคือการผ่าตัดใหญ่ครั้งแรกของเขาเลยนะ แล้ว แล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อวิธีการเล่นของเขา อ๋อเออว่ะ แล้วมันเออมัน

จริงๆแล้วคิดว่าใครจะมา จะแทนคอนเต้ใช่ไหม เออคือถ้า

จริงๆสเปอร์เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย ครับ

นู่นนี่นั่นไปก็น่าเป็นห่วงอยู่เนอะ

พร้อมเพย์ เงิน ใช่ใช่

สเปอร์อาเซนอนลิเวอร์พูล

เปิดไพ่ทำนายทายทักเลยดีกว่า

แนวโน้มการเล่นและผลการแข่งขัน

นี่ผมระหว่างสับไพ่ผมพูดก่อนนะ

เออใช่ทั้งทีมชาติสโมสรทั้งทีมชาติทั้งสโมสร

รองเท้าทองคำบ้างดาวซัลโวว่ากันไป

มันจะจบอาชีพค้าแข้งด้วยความ perfect

แต่ถ้ามองถึงความน่าจะเป็นหรือความเหมาะสมจริง

ถูกไหม ส่วนตอนนี้มันก็จะเหลือแค่ เออ
อีกทีมหนึ่งที่มีเงินที่พร้อมจะซื้อ
หรือว่าความน่าจะเป็นในการที่จะลุ้นแชมป์

ไปเอามา อายุสามสิบแปดสิบล้านปอนด์ร้อยล้านปอนด์ สนนะ
มึงก็ต้องไปเอามาเพราะมันยิงทะลุอ่า
เกือบ อ่า ยี่สิบห้า ประตูเนี่ยแปดฤดูกาลติด ใช่
ประตูเนี่ยต้องมีเกินสี่ฤดูกาล อ่า
เชื่อถือได้แล้วจริงผมต้องบอกอย่างนี้
ผมก็สนับสนุนผมว่ากองหน้าอย่างเคนมาอยู่ลิเวอร์พูลไม่ได้

ใช่ไม่ใช่กองหน้าที่ลิเวอร์พูล ต้องการ

เอาความยิงไม่เก่งไปฉีดใส่คนอื่นเต็มไปหมดเลย
ก็เจ้าของฉายาไงดาวินเดอะเฉียวเสานูนเยส

มานี่ก็ใช่ไม่เล่นไม่ดีแต่ยิงเหมือนนูนเยสเลย

มาอะไรไหมอารมณ์อารมณ์พรั่งพรูไง

พังรายการ เฮ้ย ใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราอย่าพูดความ ใจเย็น
มาเปิดไพ่กันเลยดีกว่านะครับ
เจ๊ดำเลือกไพ่ให้สามใบของสเปอร์ อ่า อ่า ไหนๆเราเรามาสองเทปติดนี่ นี่เลยสามใบนี้เลย อ่านี่

ได้ไม่มีปัญหาอ่า
เปอร์มาแล้วอะขอคุณเจเป็นตัวแทนแมนซิตี้เลือกมาให้สามใบ

หนึ่ง อ่า อ่า อืม ไม่

โอเคเอางี้แล้วขออนุญาตให้หมอลันเปิดคือเอาทีละใบอย่างนี้เลย
ใบคู่เลย ไม่ไม่เอาทีละทีม ใช่ผมจะดู ใบชนใบ เฮ้ยเฮ้ย

ความ คุณเอ้ย อ๋อโทษโทษโทษการทำนายของคุณ

โอเคโอเคโอเค กูอยากฆ่ามันจริงๆอะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ
เปิดไพ่ใบแรกของสเปอร์ สเปอร์

ส่วนแมนซิตี้ได้สิบเหรียญ อุ้ย

เล่นในบ้านความพร้อมที่ไม่รู้จะพร้อมมากพร้อมน้อยขนาดไหน
พร้อมแบบเอาวะเหมือนนัดที่แล้วด้วย
ราชาถือถ้วยทันทีเลย อ่าอาจจะได้ถ้วย เอาเว้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เหรียญนี่ก็พูดง่ายเลยความหมายของไพ่นี่คือความสมบูรณ์
ก็พูดง่ายทั้งสองทีมก็มีการเตรียมพร้อมมานัดนี้ค่อนข้างดีทั้งสองทีมเช่นเดียวกัน ใช่ใช่
เรามาเปิดใบที่สองของทั้งสองทีมเลยดีกว่า จ้ะ
รูปแบบการเล่นของเขาเนี่ยแปดเหรียญของเขาก็มีความแบบมีความพยายามความมานะบากบั่น
แต่เขาใช้ความขยันความฮึดความสู้สู้ด้วยใจสู้ด้วยแรง
เขาก็เลยคิดว่านัดนี้เขาก็น่าจะใช้แรงตรงนี้มา ขับเคี่ยวในเกมนี้
อย่างกัน ไม่เป็นไรเราช็อตใหญ่ๆไว้ ได้เหรอ ได้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวช่างตัดไปตัด อยู่เราก็ไปทางนี้
เขาก็มีความพร้อมพร้อมทั้งสภาวะนักเตะหรือรูปแบบการเล่น
พูดง่ายอะไรองคาพยพที่ตามมาตอนเนี้ยเขาก็ เข้าทางเรือใบหมด
เข้าทางเรือใบก็เป็นไปได้ เปิดลีกเตะเองครับ เราก็อย่าไปเวน้อยใจ
เรายังเหลืออีกสองใบ ไม่แสดงว่าเดี๋ยวก่อนสองสองใบทั้งสองทีมนี่ ยังยังขี่ขี่หรือว่ายังไง อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวมึงไหวปะเนี่ย ไม่ไม่
กูรู้นิสัยว่ามึงชอบกินแล้วมันยาวมันพอดี
พอดี พอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราไปเวเครื่องดื่มเราไป ไปเวทำให้ส่งเสริมอะไรสิ่งไม่ดีพวกคุณเนี่ย อ๋อไม่ใช่เหรอ
โอ้โ หก็เนี่ยสิ่งไม่ดีไงเราทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ย
นะ อย่าไปสนับสนุนอะไรไม่ดีพวกนี้ไม่ดี

อะตกลงว่าเรากี่เรากี่เท้า เราสั่งกี่เท้า

ก่อนครับผม เออ กลับมาเรื่องไพ่

เขาแบบมีความสุขมีความ happy

สเปอร์ไอ้ที่ขยันมา

เขาอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีในเกมนี้ก็ได้นะ
เพราะสามถ้วยนอกจากตรงนี้แล้ว การเฉลิมฉลองคือการร่วมแรงร่วมใจ

มาใบเนี้ยได้ไพ่ห่วยที่สุดในสำรับเลยนะ

ตึกถล่มคนวิ่งหนีออกมาจากตึก

เช่นใบแดงก็ได้

หรือโค้ชโดนไล่ก็ได้

อย่าลืมนะเป๊บทั้งเป๊บทั้งคอนเต้เนี่ย
พอกัน อารมณ์ค่อนข้างรุนแรงทั้งคู่นะ อ่าแล้ว

อะไรก็ว่าไป ก็ว่าไป ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เพราะอย่าลืมนะครับว่าเกมนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะ
เพราะเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความฉุนเฉียว
ความเข้มข้นของเกมอ่า ความเข้มข้นของเกม
ถ้าดูตามหน้าไพ่ทั้งสองทีมแล้วก็หกใบเนี้ย จ้ะ
สเปอร์แอบขี่เล็กแล้วนะ

แต่มาสุดท้ายเขาอาจจะ พลาดมาพลาด
ถ้าผลออกมาเป็นอย่างนี้จริงมีผลต่อการลุ้นแชมป์ปีนี้เลยนะ
นี้เนี่ย ใช่ใช่ อะไหนละเรามาเปิดไพ่
ผลคู่นี้ ใครจับของสเปอร์ อะ ไหนๆเรามาเจ๊ดำใส่เสื้อ สเปอร์นะ เลือกมา ใบนี้นะ อ่าใบนี้
ครับ โอเค อันนี้ฝั่งสเปอร์นะครับ โอเค จ้า
โอเคเริ่มมาแล้วนะครับผมเปิดพร้อมกันเลยนะ

สเปอร์ได้หกเหรียญ ฮะ

แมนซิตี้ได้เจ็ดเหรียญ

หกกับเจ็ดโอเค มันก็เออไพ่ นั่นน่ะดิ

ไม่ขนาดนั้น บอลหรือฟุตซอลบ้า ผมก็เลยจะบอกเลยไม่ใช่ฟุตซอล

การแบ่งปันแต่แบ่งปัน
เนี่ยไม่ใช่แบ่งปันเพื่อเสมอนะเนี่ย

สเปอร์มีโอกาสได้ผลลัพธ์ที่ดีในเกมนี้นะ อ่าถ้าดูตามนี้นะ อ๋อ โอเค ต้อง balance ทั้งแท็กติกทั้งอารมณ์ทั้ง รูปแบบการเล่น อ่าทุกอย่าง ใช่ ใช่
ถ้าถ้าดูตามหน้าไพ่ดูสิเหรียญมันผลิดอกออกมาแล้วเห็นไหม แต่ คนเนี่ย ยังยังไม่เด่นเนี่ยยังไม่จับเหมือนเขายังรอคอยอะไรสักอย่าง ยังไม่
แต่ไม่สำเร็จศึกตรงนั้นเอง ก็อาจจะทำให้ อะไรประมาณนี้ อ๋อ คือ รอสเปอร์พลาดก็มีอะไรอย่างงี้ เอาเก็บไม่ได้
คือคาดหวังอาจจะชนะอาจจะไม่ได้ถึงชนะแต่อาจจะเสมออะไรอย่างนี้ อ่าก็มี มีสิทธิ์ที่จะเสมอก็ได้ ดูจากไพ่แล้วออกเสมอได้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

เอ อ เออ อะ เนี่ยพักๆทำไมกูโดนลุมอีกแล้ว อะ
โอเคนะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณเจ๊ดำกับพี่เจวรปัตรอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ดีมากจ้ะพี่หมอลานพี่ตั๊ก เทปนี้ อะฝากผลงานหน่อย ฝากผลงานแล้วจริงๆ อะก็
ก็ ฝากทุกแพลตฟอร์ม เจอกันที่ไหนก็ฝากดูฝากแชร์ฝากเชียร์กันด้วย ครับผม ครับผม
แล้วก็มาแจมๆกับพี่ๆน้องๆที่นี่แหละ ครับผม

แค่นี้ทีของกูแล้ว

หรือว่าเราคิดว่าตรงนั้นมัน

อยู่ในแผนตั้งแต่แรกแต่ว่ามันไม่ได้ออก
เพราะมันมีโควงโควิดเลื่อนมาเรื่อย
จนล่าสุดเป็นพี่เต๋าออกไปก่อน

ของสตรีมมิ่งแล้วก็ใน YouTube ด้วย อ่า

ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ มีมีกีตาร์ไหมเล่นหน่อยไหม

ไปสไตล์ลิขสิทธิ์ตัวเอง อืม ยากยาก ยาก เออยากยากยากยาก เออ ยากเหมือนกันนะบางที แล้วมัน โลกมันอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว นะครับอะ
ยังไม่เปลี่ยนอะไร จะเป็นเสียงแผ่ว

มาคอมเมนต์มาทัวร์ลงมาอะไรก็ในช่องนี้ได้เลยเต็มที่นะครับ

ร่ำลากันไปก่อนขอบคุณเจ๊ดำกับ

อย่าไปพูดเยอะหน่อยนะวงการนี้

ไม่รู้จะเริ่มเกลียดที่ใครก่อน
เนี่ยแล้วก็เหนื่อยช่างตัดเนี่ย

โอเค ขอบคุณนะครับ แล้วก็วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า จับยาม
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลง